คุณผู้ชมเรื่องราวต่อไปนี้นะผมต้องฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
บอกลูกหลานว่าอย่าไปเล่นมีด
เด็กสองคนนี้เขาเล่นเป็นประจำอายุสิบเจ็ดกับสิบสองปี
แต่เขาเล่นกันล่าสุดเนี่ยอายุสิบเจ็ดเอามีดออกมาถือเล่น

มันลอยไปปักคอรุ่นน้องอายุสิบสองปี เสีย อืม

ภาพวงจรปิดอยู่ที่หน้าบ้านแห่งหนึ่งครับในหมู่บ้านวังหางนะฮะตำบล อ่า
สร้อยพร้าวอำเภอหนองหานที่อุดรคนโดนแทงคือเด็กชาย
มิ้งอายุสิบสองนะครับนะฮะวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนอายุสิบเจ็ดรุ่นพี่กัน
หยอกล้อกันไปหยอกล้อกันมาสะบัดยังไงไม่รู้มีดหลุดออกจากปลอก
พุ่งเสียบคอเด็กชายมิ้งเดินเข้ามาในบ้านแต่ไม่ทัน
โทรหาตำรวจไม่ทันตำรวจยังไม่ทันมาน้องเสียชีวิตครับ
เจ้าของบ้านชื่อว่านางสัมพันธ์อายุห้าสิบเอ็ดบอกว่าคือหน้าบ้านเนี้ย
กลุ่มเด็กกลุ่มนี้จะมารวมตัวกันเล่นเป็นประจำเช่นเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีมาเหมือนเดิม
ก็มิ้งกับเพื่อนเล่นกันอยู่หน้าบ้านเหมือนทุกวัน
เธอก็บอกเอออย่าเล่นดึกนะรีบกลับบ้านซะนะด้วยความเป็นผู้ใหญ่ต้องตักเตือนเด็กไปนะครับ
จากนั้นกำลังจะนอนครับสักพักมิ้งเดินมาเคาะประตู
แม่ช่วยมิ้งด้วยแม่ช่วยมิ้งด้วยอย่างนี้ครับ
ก็เลยรีบเปิดประตูออกมาตกใจเอามีดปักคออยู่ก็เลยโทรหากู้ชีพมา
แต่ไม่ทันครับน้องเสียเลือดมากเสียชีวิตเลยนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องเศร้าเลยนะไปฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยครับ
มีดย่างขึ้นมาจับมีดย่างขึ้นมา บักบักผู้บ้านหยอกกันนั่นย่างน้ำก้นมิ่งมิ่งมิ่งมึงอย่าถอดบักอันบักที่สิแจ้งมันหวานสิถอด บักผู้อายแล้วว่าอย่าถอดได้มิ่งอย่าถอดมันก็เลยมาขอแม่ช่วยมิ่งแม่ออกแม่
ก็เลยเปิดประตูออกมาสู้เป็นหยังกัน อันก็เลยว่าเอ้าอันหยอกมีดกันแล้วมันเลยถือข้อบักมิ่ง ถ้าแม่นี่เด้อแม่ไปเอื้อนรถวีบอกกันก็เลยวาจั่งซี้ จ้ะ อืม โอ้
นี่ฮะเห็นไหมครับอย่าเล่นกันเลยนะอันนี้ต้องฝากย้ำเตือนเลยนะ

ส่วนเยาวชนอายุสิบเจ็ดที่เป็นผู้ก่อเหตุนะฮะตำรวจก็พาไปโรงพัก
เขายืนยันเขาแค่เล่นกับน้องหยอกล้อกันแต่จังหวะผมสะบัดมีด
มันหลุดออกจากฝักจริงแล้วมันก็กระเด็นไปเสียบคอน้อง
ไม่ได้ตั้งใจเลยไม่เคยทะเลาะกันรักกันดีสนิทกันนะฮะ
ตำรวจก็เลยต้องประสานให้ญาติมารับตัวกลับไปก่อน
เดี๋ยวต้องรอสหวิชาชีพมาสอบประคำแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกตัวกลับไปสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าเขาสนิทกันจริงเขาเล่นกัน
เขาต้องเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหละแต่อย่าเล่นมีดแบบนี้นะ
ใช่ ผู้ใหญ่ต้องคอยระแวดระวังดูหน่อยนะคะนะครับ